ส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำหรับครอบครัวรากแก่น
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณพ่อด้วยนะคะ

และคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบนะคะ
ซึ่งทันทีที่คุณโทนี่เขาทราบข่าว
ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เช่นกันแล้วก็เธอร้องไห้ตลอดเวลาด้วยนะคะนี่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรากแก่นด้วย
ด้านเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งอย่างคุณฝนธนสุนทรค่ะก็ได้สูญเสียคุณแม่ไปอย่างสงบเช่นกัน
โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่านางฟ้าของลูกหลับให้สบายนะคะ
ยายทองเลื่อนขี้อ้อนบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสองครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ